แหม่ปกติแล้วเราเห็นไฟไหม้เนี่ยเราแทบวิ่งเลยนะนะคะหรือว่าไปเรียกให้ใครมาช่วยกันดับไฟ
ผู้หญิงคนนี้นั่งไลฟ์ค่ะไลฟ์อยู่ข้างกองเพลิง ไม่รู้แต่ดูค่ะ เอาไม่วิ่งหนีแล้วฮะ
มาทำร้ายลูกก่อน มา

ร้องอย่างเดียวเลยฟังไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยว่าพูดอะไร
เธอร้องไห้อย่างเดียวค่ะเธอไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คคุณผู้ชมค่ะ
ร้องไห้ไปเรื่อยอยู่ข้างกลองเพลิงคุณผู้ชมเห็นด้านหลังเธอตรงนั้นอะ
มันเป็นไฟนะกำลังโหมลุกด้วย
เธอระบายความในใจร้องไปพูดไปลักษณะได้ใจความว่า
ไม่อยากอยู่กับมันมันบังคับทุกสิ่งมันเป็นคนทำลายชีวิตหนู
อ้าวพอเกิดเหตุอย่างนี้นี่แล้วคนดูไลฟ์กันอยู่คนรู้ตกใจสิคุณ
เฮ้ยทำไมไม่หนีไฟมันไหม้น่ะ
ตำรวจสภเมืองอุบลราชธานีแล้วก็ไปกับรถดับเพลิงเลยค่ะ
จะไปดับไฟไปช่วยที่เกิดเหตุอยู่ที่ตำบลไร่น้อยอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะคะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่สักประมาณเนี่ยสามสิบนาทีคุมเพลิงไว้ได้
แต่เสียหายหมดแล้วล่ะค่ะทั้งหลัง
สาวในคลิปชื่อนางสาวสุกัญญาค่ะอายุสามสิบเอ็ดปี
เจ้าหน้าที่ไปถึงเธอก็นอนร้องขอความช่วยเหลืออยู่ตรงนั้นนะคะ
อยู่หน้าบ้านเลยแหละที่เกิดเหตุเพลิงไหม้
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนแต่มันไม่มีใครเห็นเหตุการณ์สิคุณ
ตอนที่มันไหม้จริงนอกจากคนที่ดูไลฟ์ถูกไหม
ชาวบ้านเขานั่นแหละไปโทรแจ้งตำรวจรถดับเพลิงไปช่วย
แต่ชาวเน็ตเขาเห็นในไลฟ์ตอนที่มันเพลิงไหม้แต่เฮ้ย
แล้วมันไหม้ได้ไงแล้วทำไมเธอนั่งอยู่ตรงนั้นทุกคนเนี่ยสงสัย
แล้วก็เลยสันนิษฐานว่าเอ๊ะแบบนี้มันดูแปลกไหม
มันดูเหมือนเป็นการวางเพลิงหรือเปล่า
เช้าวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานลงแล้ว
ลงไปตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุนะคะตรงชั้นล่าง
ก็พบว่าต้นเพลิงน่าจะมาจากบริเวณห้องนอนด้านล่าง
แน่นอนว่ามันจะไปสอดคล้องกับภาพที่เธอไลฟ์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
ที่เธอนั่งร้องไห้ข้างกองไฟบนที่นอนนั่นแหละค่ะ
เพื่อนร่วมงานของหญิงสาวคนนี้อุ้ยคุณดูดูสภาพดิ
หมดทั้งบ้านหมดเลยเหลือแต่ต่อตะโก
เพื่อนร่วมงานของนางสาวสุกัญญาเนี่ยเธอเล่าแบบนี้บอกว่า
สุกัญญาเนี่ยทำงานอยู่ร้านคาราโอเกะ
ใกล้กับที่เกิดเหตุคบหากับผู้ชายคนหนึ่ง
วิทยาเนี่ยเป็นลูกชายเจ้าของบ้าน
ตอนค่ำเห็นสุกัญญามาที่ร้านนะและเห็นมาเล่าให้ฟังว่า
อารวาสจนลูกค้าไม่กล้าเข้าร้านเลย
จากนั้นเห็นแยกย้ายไปก็เหมือนจะไม่มีอะไร
สุกัญญากลับไปบ้านหลังเกิดเหตุตอนเที่ยงคืนแล้วกลายเป็นเกิดเพลิงไหม้
ปกติเขาตีกันบ่อยไหม พี่ประจำอะ
แล้วก็ไปไปหาหนูอยู่ร้านก็ไปโบกเวกโวยวายไปอะไร

ก็ก็ผู้หญิงทำงานกลางคืนค่ะแล้วผู้ชายหึงหวง อืม ตีกันก็หลัก

ไม่ทราบค่ะแต่น้องตาปูตาบวมมาร้องไห้ไปหาหนูก็ดึกแล้วนะ
แสดงว่าตอนตอนที่โดนตีเนี่ยยังบ้านยังไม่ถูกเผา

เอาช่วงเที่ยงคืนกว่าค่ะ
บอกไอ้ที่เผาบ้านน่าจะเผาช่วงเที่ยงคืน

เพราะเพื่อนบอกแบบนี้คู่นะเขาตีกันตลอด

เจ้าของบ้านนายบุญมาอายุหกสิบสามปี
เจ้าของบ้านคนนี้เนี่ยคุณบุญมาเนี่ย
ก็เป็นพ่อของวิทยาที่คบอยู่กับสาวคนที่ไลฟ์นี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าอยู่บ้านนี้สองคนกับลูกชาย
ตอนเกิดเหตุวิทยาให้ไปนอนเฝ้าเครื่องจักรนะคะ
แล้วก็มีเพื่อนโทรมาบอกว่าเอ้ยบ้านไฟไหม้
แล้ววิทยากับสุกัญญาเนี่ยพ่อเขาเล่าแบบนี้
บอกเห็นรู้จักกันประมาณสักสามเดือนนะ
ก็มารู้ว่านางสาวสุกัญญาจริงมีลูกมีครอบครัวอยู่แล้ว
เคยห้ามวิทยาลูกชายแล้วบอกเอออย่าไปยุ่งเลย

ความเสียหายเบื้องต้นตอนนี้สักห้าแสนบาทนะคะ
แน่นอนว่าหลักฐานจากการไลฟ์เฟซบุ๊ก
แล้วก็มีการสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้อง
ตำรวจคาดแบบนี้ว่า สุกัญญาอาจมีส่วนเกี่ยวข้อง ครับ

แต่เดี๋ยวรอให้เธอออกจากโรงพยาบาล

ดำเนินการทำขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ

ก็แปลกอยู่เหมือนกันนะฮะ